มากินหมูกะทะกับเธอ

คุณผู้ชมครับวันแม่ฝาแฝดคู่นี้
เขานัดคุณแม่ไว้แล้วนะครับ
ว่าจะต้องมากินหมูกระทะกับแม่ นะครับเราได้กินไหม

ดูฝาแฝดคู่นี้ครับ ดูดิมันทำภาษาคนไข้แล้วทำหมูกระทะเป็นไหมเนี่ย นะ เดี๋ยวดิทำก่อนดิเอา ปิ้งให้หมดก่อนหมูมีน้ำซุปด้วยไหม พอได้พอได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมากินดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้หมอก็จัดการเองหมดอันนี้เราไม่เกี่ยวเลยนะเนี่ย

มา มึงทำไปเดี๋ยวกูกิน
อันนี้คุณหมอฉันชายก็ย่างไปสิ
ส่วนท่านผู้ว่าชัชชาติก็บ่นไป
ครับผมคือเขาพูดกูกับมึงกันได้
เพราะว่าอันนี้พี่น้องคลานตามกันมาของแท้เลย

ระหว่างปาร์ตี้หมูกระทะกับครอบครัวครับ
มีรองศาสตราจารย์นายแพทย์ฉันชายสิทธิพันธ์
พี่ชายฝาแฝดมายืนย่างหมูย่างเนื้อบริการอยู่นอกชานด้วย
แล้วคุณแม่ล่ะคุณแม่ไม่ชอบออกสื่อครับ
คุณแม่จิตจรุงสิทธิพันธ์ท่านนั่งอยู่ในบ้านนะให้เห็นแว๊บ
ท่านชัชชาติก็พยายามถ่ายให้เห็นคุณแม่หน่อยหนึ่ง
บรรยากาศสบายระหว่างพี่น้องครับ
คุณชัชชาติก็บอกแล้วมากินอย่างเดียวนะครับ
รอให้คุณหมอฉันชายย่างเนื้อเสิร์ฟทั้งนะฮะคุณแม่ด้วยแล้วก็ท่านผู้ว่าด้วย
มีตอนหนึ่งนะครับคุณชาติชาติเนี่ยแซวพี่หมอฉันชาย
บอกว่าระดับหมอทำเลยนะเนี่ยดูดิดูดิรักษาคนไข้แล้ว
ทำหมูกระทะเป็นไหมเนี่ยอืมเขาทำให้กินนั้นน่ะ
เรียบง่ายอบอุ่นนะครับนี่คือกิจกรรมตามสัญญาเพื่อแม่นะครับ
คุณชาติชาติรับปากนะฮะกับพี่ชายเอาไว้บอกเฮ้ยวันอาทิตย์วันแม่นะ
คือวันแม่ไปแล้วแต่ว่าวันอาทิตย์มากินหมูกระทะกับแม่นะ
นะครับคุณชัชชาติก็หยอกล้อกันนะฮะบอกหมูกระทะหม้อนี้อร่อยแน่
นะครับเตานี้อร่อยแน่พี่หมอทำให้มีน้ำจิ้มหลายสูตรนะครับ
แล้วก็จริงก็พี่สาวท่านก็ตามมาที่หลังนะฮะพี่สาวอีกคนนึงนะครับ
ของคุณคุณหมอฉันชายกับผู้ว่าชัชชาติอะแล้วน้องแสนดีอะน้อง
พอดีน้องแสนดีนัดเพื่อนคุณแสนดีนัดเพื่อนก็ไม่ได้มาด้วย
หลังจากปาร์ตี้หมูกระทะกันแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
คุณชัชชาติก็ออกไปวิ่งรีดไขมันกินเท่าไหร่วิ่งเท่านั้น
กินเท่าไหร่วิ่งเท่านั้นถนนพระรามสี่นะฮะ
แต่ว่าออกวิ่งช้ากว่าเดิมครึ่งชั่วโมง
คุณชัชชาติวิ่งลัดล้อไปตามแนวทางเท้าครับ
เรียบถนนพระรามสี่ผ่านร้านอาหารหลายร้านนะ

นี่เคาะเจ๊เคาะทัพพีด้วย

แวะทักทายร้านข้าวแกงนะครับมีข้าวแกงหลายอย่าง
น่ากินน่ะโอ้โหหิวเลย
ยังเต็มกระบะเต็มกระบะอยู่เลยเนี่ย
ครับร้านข้าวแกงร้านนี้อร่อยนะครับ

คุณชาติชาติบอกว่าวิ่งผ่านร้านนี้หลายรอบแล้ว

เพราะถ้าแวะเนี่ยคงไปทำงานต่อไม่ไหว

จะหยุดขายแล้วเนี่ยสามปีเป็นหนี้เป็นหนี้ล้านกว่าแล้ว

โควิดไง สายป่านมันสั้นลงสั้นลงบางร้านขาดไปแล้วนะครับ แล้วก็ โอ้ใช่
มีการพูดถึงการเสียชีวิตของลุงวิโรธพนักงานตัดย่าเขตคลองสามวา
ที่ท่านนั่งตัดย่าหรือรถกระบะมันเสยขึ้นมา
จำได้ นั่นนะฮะ โอ้คุณชัชชาติก็ไปร่วมงานสวดศพด้วยนะครับ
เมื่อเย็นของเมื่อวานนี้หลังจากกินหมูกระทะเสร็จนะฮะ
แสดงความเสียใจกับครอบครัวแล้วก็ท่านบอกว่าเดี๋ยวจะทบทวน

แล้วก็จะกวดขันเรื่องของการสวมเสื้อสะท้อนแสง
ของพี่พนักงานนะครับของพี่พนักงานกรทมนะครับ
ก็จะมีการตั้งกลวยด้วยกั้นเขตพื้นที่ให้ชัดเจน
ประสานเทศกิจหรือว่าตำรวจเนี่ย
มาช่วยดูแลความปลอดภัยนะฮะไม่ให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อน
แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอันนั้นมันก็เป็นอุบัติเหตุจริง
แต่ถ้าเราท่านขับรถไป
เห็นริมทางหรือเห็นเกาะกลางเห็นแต่ไกลแล้วว่า
พี่พนักงานกวาดหรือพนักงานทำแต่ตกแต่งสวนเนี่ย
เขาตัดย่ากันอยู่ก็ขับให้ห่างหน่อย